ทึกเลยคุณผู้ชมงานอุ้มพระดำน้ำ
เรือแข่งหักล่มกลางแม่น้ำป่าศักดิ์เลย
คือเป็นเรื่องระทึกเพราะจริงแล้วถ้าย้อนไปคุณผู้ชมครับ
เมื่อปี สองพันร้อยห้าสิบเก้า เกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้น ในประเพณีนี้แหละนะครับ ครับ
ครั้งนี้นะครับเรือเนี่ยแข่งกันมานะครับ
เรือมันหัก พอมันหักปั๊บน้ำเข้า
น้ำเข้าเรือล่มเรือล่มนะครับพุ่งเข้าหาต่อหม้อ
โอ้โห แล้วฝีพายทำไงอะ

ล่มไปแล้วแล้วเรือที่ชนสะพานคือเรืออะไรอะ

เรือมาช่วยมันเอาเอากันไม่อยู่เนี่ยเพราะว่า น้ำมันแรงเห็นไหมนี่ อ๋อ
นี่ครับเรือยาวเนี่ยเห็นไหมเรือยาวนั่นคือเรือพายแข่ง

เรือกู้ภัยก็มองมองจะ ช่วย มองช่วย ตีวงตีวงตีวงปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุนหมุนหมุนหมุน

ระหว่างการแข่งขันเรือพายทวนน้ำขนาดสิบแปดฝีพาย
ระหว่างเรือเพชรพลังหนุ่มกับเรือลูกสาวสอนเพชรครับ
นี่คือแม่น้ำป่าศักดิ์ฮะนะครับ

หัวเรือหักแล้วล่มล่มปั๊บฝีพายตกน้ำ
ตกน้ำก็ไหลไปกับน้ำสิครับ
ทีมกู้ภัยนะครับนำเรือท้องแบนออกช่วยเหลือนะครับ
มีเครื่องยนต์นะเนี่ยเรือที่มีเครื่องยนต์เนี่ยครับ
ชนเข้าให้โอ้โหคุณผู้ชมเรือมันเข้าไปชนกับสะพานอะ
คุณผู้ชมสองฝั่งก็กรีดร้องนะครับตกใจฮะ
แล้วจังหวะนั้นเรือกู้ภัยนะครับก็ไหลไปตามกระแสน้ำนะครับ

กระทั่งเกิดเหตุไม่คาดคิดคือเรือกู้ภัยค่อยจมครับ
ค่อยๆจมค่อยๆจมคุณผู้ชมดูช่วงนี้อีกทีฮะ ไปแล้วรอดไปแล้ว เรือดับเพลิงก็ล่มแล้วนะ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมพอเรือมันไปเกยใช่ไหม
เรือไปเกยแต่น้ำแรงน้ำแรงปั๊บเรือพลิก

พานเรือจมลงไปในน้ำครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นในการแข่งขันนะครับ
พายเรือถวนน้ำประเพณีอุ้มพระดำน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์นะครับ
ชรบูรณ์ครับช่วงสายของเมื่อวานนี้
เป็นการแข่งขันคู่ที่สามระหว่างเรือเพชรพลังหนุ่มกับเรือลูกสาวสอนเพชรครับ
คือเรือเพชรพลังหนุ่มเนี่ยเบียดเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้ว
ส่วนเรือลูกสาวสอนเพชรก็ตามเข้าไปติดติด
ปรากฏว่าหัวเรือหักครับ
นะครับหัวเรือหักท้ายสะบัดเรือล่มแบบในคลิปเนี่ย
หลังเกิดเหตุเพราะว่าหัวเรือของลูกสาวสอนเพชรนะครับ
หักไปติดอยู่กับต้นมะเดือใกล้สะพานนั่นแหละ
ส่วนตัวเรือไหลไปนู่นนู่นนู่นนี่นี่นะครับ
เขาบอกว่าไปชนกับป่ากล้วยนี่นี่หัวเรือนะ
นี่หัวเรือต้นมะเดือนะส่วนตัวเรือนู่นปากกล้วยนู่นเห็นไหม
ป่ากล้วยนั่นแหละครับห่างมาตั้งหนึ่งกิโลเมตร
โอ้แต่คุณผู้ชมต้องฟังคนนี้ต้องฟังคนนี้
นายการันทองมีอายุห้าสิบเจ็ดปี
เขาเป็นอดีตฝีพายเรือมณีสายชน
มาเล่าบอกว่าโอ้โหนักข่าว
ผมเนี่ยเคยซ้อมแข่งพายเรือที่จุดตรงนี้แหละ
ช่วงเย็นย้อนไปยี่สิบกันยายนสองพัน

ตอนนั้นมีฝีพายเสียชีวิตสองศพ

ปีห้าเก้ามีฝีพายเสียชีวิตสองศพครับ

วันนี้มีครับวันนี้มี
มีการแข่งขันพายเรือแบบสามสิบฝีพาย
ฝีพายเนี่ยสองลำก็หกสิบฝีพายนะ

ว่ายังไงแข่งหรือไม่แข่งดีครับ